ไม่รู้ว่ากระหายน้ำอย่างหนักและอากาศร้อนจัดด้วยหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้นะฮะก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ร้านค้า
ไปซื้อน้ำอัดลมจากนั้นดื่มพลวดปรากฏเสียชีวิต

ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของน้ำอัดลมหรือว่าอากาศที่ร้อนหรือเปล่านะครับ
นายประเสริฐยื่นยังอายุสามสิบเอ็ดปีเสียชีวิตปริศนาในลักษณะนี้
นั่งคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่เลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่บ้านทรงที่อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับ
โดยมีการโพสต์โซเชียลเพื่อตามหาญาติของผู้เสียชีวิต
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายของเมื่อวานนี้
หัวหน้าชุดปฏิบัติการกู้ชีพกู้ภัยอบตบ้านทรงเปิดเผย
บอกว่าได้รับแจ้งจากพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ว่ามีคนหมดสติคารถจักรยานยนต์ก็เลยรีบมาช่วยเหลือ
แต่ปรากฏว่านายประเสริฐเสียชีวิตคร่อมรถไปแล้วนะครับ
ตรวจสอบนี่คุณผู้ชมพบกระป๋องน้ำอัดลม

บอกว่าผู้ตายมาซื้อน้ำอัดลมแล้วก็เปิดออกดื่มจากในร้านเลยนะ
แล้วก็ออกไปอาเจียนหน้าร้านสักพักหนึ่ง
ไปนั่งอยู่ตรงเบาะรถจักรยานยนต์แล้วก็ตากแดดอีกต่างหาก

พนักงานร้านสะดวกซื้อเห็นผิดปกติแล้ว ค่ะ

เห็นว่าผิดปกติเลยทำไมฟุบทำไมคล่อมไปแบบนั้น
เดินออกมาดูโอ้โหแน่นิ่งไปแล้วก็เลยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ล่าสุดครอบครัวนำศพของนายประเสริฐไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านพัก
ในพื้นที่บ้านเหล่าหมู่สามตำบลบ้านเหล่าอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ท่ามกลางบรรยากาศโศกเศร้ามีญาติพี่น้องและชาวบ้านมาร่วมพิธีจำนวนมากนะครับ
แม่ของผู้เสียชีวิตเปิดเผยบอกว่าลูกชายป่วยเป็นโรคประจำตัว
คือเป็นเบาหวานเป็นความดันอยู่แล้วหาหมอเป็นประจำนะครับ
ก่อนเกิดเหตุลูกชายไปซื้ออาหารและน้ำอัดลม
แม่ก็เตือนแล้วว่าอย่าออกไปเพราะอะไรคุณ
อากาศช่วงนี้มันร้อนแดดมันร้อนจัดนะฮะ
กระทั่งมาทราบข่าวว่าลูกชายเสียชีวิต
แม่ก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
เรื่องต้นคาดว่าสาเหตุการเสียชีวิตน่าจะเกิดจากโรคประจำตัวนะครับ
ต้องระวังนะภาวะเรื่องของอากาศร้อนช่วงนี้อบอ้าวจริงนะครับ